ถือว่าเป็นคดีมรดกเลือด
เพราะว่ามีการยิงกันภายในศาลเลยนะฮะ
หลังจากที่พลตำรวจตรีวัยหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ต่อหน้าบัลลังต่อหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดจันทบุรีนะครับ
แล้วตำรวจศาลก็ต้องยิงสวนกลับพลตำรวจตรีนายนี้
จนกระทั่งพลตำรวจตรีนายนี้ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหน้าบันลังศาลสองศพ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาครับ
ตำรวจสพเมืองจันทบุรีได้รับแจ้งว่าคนร้าย
ใช้อาวุธปืนยิงคู่กรณีได้รับบาดเจ็บ
ในห้องพิจารณาคดีศาลจังหวัดจันทบุรี
เจ้าหน้าที่รุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
เบื้องต้นพบผู้บาดเจ็บห้าคนรวมถึงผู้ก่อเหตุ

จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือพลตำรวจตรีนายหนึ่งวัยหกสิบเจ็ดปี
ได้แอบนำอาวุธปืนพกสั้นออโตเมติก
ขนาดจุดสี่ศูนย์เข้าไปในห้องพิจารณาคดีเพื่อก่อเหตุ

จากนั้นนะครับยิงคู่กรณีเจ้าหน้าที่ศาล
และทนายความจำนวนสี่คน
ในขณะที่อยู่ระหว่างการรอการพิจารณาคดี
เกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องของมรดกที่ดิน
ที่ฟ้องร้องเรื่องที่ดินนี้กันมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ

ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัย

ได้ตัดสินใจใช้อาวุธปืนประจำตัว
ของเจ้าหน้าที่ยิงสวนผู้ก่อเหตุ
ทำให้ผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บนะครับ
รายงานออกมานะครับว่าผู้บาดเจ็บสามคน
ก็ประกอบด้วยพลตำรวจตรีทารินจันทราทิพย์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
คนนี้แหละครับเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ผู้บาดเจ็บอีกคนนึงคือนางสุภาพรปรมีสนาพรนะครับ

ก็คือนายวิชัยอุดมธนพัฒน์เป็นทนายความ

ผู้เสียชีวิตก็คือนายบัญชาปรมีสนาพรเป็นทนายฝ่ายโจทย์
คนนี้เสียชีวิตหน้าบันลังศาลเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่รายงานว่าผู้บาดเจ็บอีกคนนึงคือ
นางสุภาพรปรมีสนาพรเนี่ย นางสุภาพรเป็นภรรยาของนายบัญชานะครับ
ขณะผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนก็คือนายวิจัยสุขรมซึ่งก็เป็นทนายความ
ส่วนสาเหตุสืบเนื่องจากคดีแพ่งฟ้องร้องเรื่องที่ดินกันมานานกว่าสิบปี
ครั้งนี้ก็แตกสาขาเป็นคดีอาญาและก็ข้อหาฟ้องเสร็จนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าพลตำรวจตรีทารินผู้ก่อเหตุ
คำถามก็คือปืนเข้าไปถึงหน้าบันลังได้ยังไง
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ